ใครที่เป็นสายช็อปวันนี้ดิฉันก็จะพาไปช็อปกันอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้พาไปดูส่วนหนึ่งแล้วคืองานมันใหญ่มากเยอะมาก
เรียกว่าเดินจนเมื่อยก็เลยแวะพักนวดกันไปก่อน
ยังเดินต่ออีกเหรอคะหลังจากนวด

เพราะฉะนั้นหายเมื่อยกันแล้วก็ไปตะลุยกันต่อกันเลยค่ะ

จนดิฉันจะต้องขอให้หมอนวดช่วยนวดเท้าผ่อนคลายสบายกันก่อน
และหลังจากนวดเสร็จแล้วแข้งขาหายเมื่อย
ก็ไปตะลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ

รีค่ะ นี่เลยนะคะ

ตอนนี้เนี่ยดิฉันก็ขอมาเป็นลูกมือนะคะ

เห็นเขาแคะแคะแคะแบบนี้มันจะยากหรือเปล่า

อันดับแรกหลังจากที่เตาพร้อมแล้วนะคะ
ก็จะเทแป้งลงไปแบบนี้เลย
และที่มันสำคัญมันต้องมีนี่ปลาหมึก

อาโตะอาโตะจิ้มจิ้มแล้วก็พลิก

ทาโกยากิฝีมือของนิวนาวเองนะคะ
แค่เองกินเองสบายใจค่ะ

เอาเป็นว่าดิฉันเสียสละชิมให้แล้วกัน

นี่อุ้ยควันสวยเลย

กรอบข้างในมันจะนุ่มอะ

นี่ของแท้จากญี่ปุ่นทำเลยเชฟญี่ปุ่นทำเลย
เพราะฉะนั้น อันนี้ของดิฉันนะคะ
ถ้าคุณใบตองคุณชนะอยากทานงานนี้มิสซูรีนะจ๊ะ

โอ้คุณผู้ชมปูทาระบะจากฮอกไกโด
ดิฉันขอยกมือไหว้ก่อนได้ไหม

สวัสดีค่ะ

มันคือหอยอะไรใหญ่ขนาดนี้คะ
ตอนนี้นะคะเป็นหอยนางรมมาจากฮิโรชิมาเลยค่ะ

เข้ามานะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวจะให้น้อง burn หอยให้ดูต่อหน้าเลย โอ้โ ห

หอยกันเลยจ้า burn สดๆเลย

คิดถึงคุณชนะคุณใบตองมากเลยค่ะ
แต่ว่างานนี้นะคะแม่เป็นคนขอจัดการแล้วกันนะคะ
อื้อหือ

มันฉ่ำมากคุณผู้ชม

มันเป็นความประทับใจจริงๆ
มางานนี้คุณหาทานได้
หญ่สดเลยนะคะแนะนำ
ของฝากจากแม่สำรวยตลาดน้ำดอนหวายจ้า

สวัสดีค่ะ

คือร้านพี่นี่แบบเตะตาสะดุดตาดิวมากเลยค่ะ
คืออยู่ในดงของอาหารการกินอะ
แต่เรามานั่งวาดรูปอยู่ทนได้ไงคะ
อยากรู้เหลือเกินว่าน็อตขายหัวเราะเอ๊ะ
ชื่อคุ้นคุ้นคุ้นคุ้น
เห็นตัวอย่างที่วาดแล้วอยากจะได้บ้างคุณผู้ชมค่ะ

มีรูปตัวอย่างของรายการตลอดข่าว
เดี๋ยวยังไงให้พี่ช่วยวาดให้หน่อยนะคะ

เป็นว่าคุณชนะคุณใบตองแล้วก็ดิฉันนิวนาว

นะประมาณ สามสิบ นาที

ดูคุณผู้ชมค่ะ จะได้ลุกมาแล้ว
คุณผู้ชม สวยมากเลยน่ารักที่สุดเลยค่ะ

หนึ่งสองสามนี่
น่ารักไหมคะการ์ตูน character ของเราสามคน
คุณชนะคุณใบตองและนิวนาวเอง

คุ้มมากมางานนี้ขอบคุณนะคะ

ก็แวะเวียนมามาเที่ยวเดินตลาดน้ำเนี่ย
คุณก็ยังได้รูปน่ารักน่ารักกลับไปบ้าน
กับคุณใบตองในรายการเลย
นี่ คุณทำเหมือนเลยอะ
นี่คือวาดเหมือนหรือเราทำท่าเหมือนรูป
เหมือนเลยอะ เหมือนเหมือน น่ารักไหม คุณชนะทำเหมือนเนาะดูคุณชนะดูคุณชนะ เหมือนไม่มีสติ
ไม่มันเป็นแบบการ์ตูนคาแรคเตอร์พี่ที่เขาวาดเนี่ยเขาเป็นนักวาดการ์ตูนจากขายหัวเราะนะ

คุณผู้ชมสมัยก่อนเล่มละห้าบาทใช่ค่ะ
ขึ้นมาเป็นสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมซื้ออ่านประจำ
เราะนี่คือโอ้โหเขาวาดไปหัวเราะไปนะ
ตอนวาดคุณรู้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นที่มา
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวลายเส้นเพี้ยนหมดเขียนไปหัวเราะไป
แต่พี่เขาเป็นคนที่เขามีลายเส้นใช่ไหม
คือขายวาดการ์ตูนกับขายหัวเราะ การ์ตูนใช่ค่ะเขาก็
มาเนี่ยมาให้บริการว่า